ไปดูบรรยากาศการให้กำลังใจทั่วประเทศกันบ้างนะคะ
ทั่วประเทศยังคงร่วมกันสวดมนต์
แล้วก็ขอพรส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถ
พบผู้ที่สูญหายไปทั้ง สิบสาม คนได้โดยเร็วค่ะ

นายจัญญาท่าสุนทรโค้ชทีมฟรีคลิกบ้านฟุตบอลมหาสารคาม
นำนักฟุตบอลเยาวชนร่วมกันสวดมนต์ขอพรกับพระประธาน
กันทรวิชัยมหาสารคามบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนออกมาได้อย่างปลอดภัย
อวยพรให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่เข้าช่วยเหลือนั้นปลอดภัยด้วยนะคะ
โดยนักฟุตบอลเยาวชนทีมฟรีคิกบ้านฟุตบอลมหาสารคาม
ที่ส่วนใหญ่อายุก็ไล่เลี่ยกันเนี่ยนะคะ
อยู่ระหว่าง สิบถึงสิบแปด ปี
ก็บอกว่าอยากให้เพื่อนๆฟุตบอลทีมหมูป่าเนี่ยออกมาได้โดยเร็ว
เพื่อที่จะได้เตะฟุตบอลตามความฝันที่ตั้งเอาไว้
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนนั้นจะมีความปลอดภัย
เพราะว่าทุกคนนั้นเป็นนักกีฬาออกกำลังกายทุกวันค่ะ
ขอส่งแรงใจพลังใจ
ได้ประสบ ผลสำเร็จในการออกจากถ้ำนะครับ
ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างนะครับ
อยากให้ออกมาเร็วๆครับ
ได้เตะบอล ได้ตามทำตามฝันนะครับ
อยากให้ออกมาจากถ้ำเร็วครับ
ก็อยากให้ออกมาทำตามฝัน
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี
ก็นำข้าราชการกว่าร้อยคนสวดมนต์ขอพร

ให้ทั้งโค้ชแล้วก็นักฟุตบอลเยาวชนทั้ง สิบสาม ชีวิต
กลับออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
รวมถึงขอให้เจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น
เช่นเดียวกับคณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนพัฒนาปัญญา
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

แล้วก็เพื่อนเยาวชนที่ติดอยู่ในถ้ำ
กลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่และครอบครัวได้อย่างปลอดภัย
โดยนักเรียนก็ได้ตัดกระดาษ
หลากสีเป็นรูปหัวใจเขียนข้อความอวยพร
แล้วก็นำไปติดไว้ที่บอร์ดภายในห้องเรียนด้วยล่ะค่ะ
ครับขณะเดียวกันนะครับที่หน่วยกู้ภัยสว่างคิรีธรรม
แล้วก็ชาวบ้านบุ้งสไล่เนี่ยนะครับตำบลศรีสองคราม
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยคุณผู้ชม
พร้อมใจกันจุดเทียนสวดมนต์แล้วก็จะเจริญสติภาวนา
ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดศรีอุดมวงศ์
เพื่อส่งกำลังใจให้กับ สิบสาม คนที่สูญหายภายในถ้ำนะครับ
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน
สามารถช่วยเหลือทุกคนออกมาสู่อ้อมกอดพ่อแม่ได้อย่างปลอดภัย
ขณะที่ผู้นำศาสนาและผู้นำชุมชนชาวไทยมุสลิม
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ

นี่นะฮะก็ทำพิธีละหมาดฮายัตสวดดูอา
เพื่อขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าที่มัศยิตนูรุนอีมาน
เพื่อช่วยคุ้มครองโค้ชแล้วก็นักฟุตบอลเยาวชน
ทั้ง สิบสาม คนที่ติดอยู่ภายในถ้ำ

แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนาย
ที่ปฏิบัติหน้าที่ค้นหาอย่างไม่ย่อท้อด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ร่วมกับโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
จัดกิจกรรมหมูป่าอย่ายอมแพ้คุณผู้ชม

โดยมีสมาชิกสภาอบจนะครับพร้อมกับคณะครู
และนักเรียนกว่า สามพัน คนเข้าร่วมกิจกรรม
ซึ่งก็มีการเขียนข้อความนี่นะฮะที่กำลังชูอยู่นี้ในกระดาษรูปหัวใจ
บอกถึงความห่วงใหญ่ที่มีต่อโค้ช
และนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่า
อาทิบอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้
กลับมาเร็วทุกคนรออยู่

จากนั้นก็นำกระดาษรูปหัวใจนี้นะครับคุณผู้ชม

ขณะเดียวกันเนี่ยเด็กนักเรียนโรงเรียนนะ
สมุทรสาครหลายคนเนี่ยระบุบอกว่า
อยากจะให้ทีมหมูป่าออกมาเร็ว
นะฮะแอปพลิเคชันไลน์ด้วย

เพื่อนรออยู่นะที่จะ พูดคุยกันนะคะอาถูกต้อง
เด็กนะคะทั้งสิบสองคนรวมทั้งโค้ชด้วยนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะปิดท้ายกัน
อีกหนึ่งจังหวัดอันนี้เป็นภาพที่จังหวัดระยอง
นักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนวัดบ้านฉางในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ไปร่วมกันสวดมนต์นะคะแล้วก็นั่งสมาธิร้องเพลง
พร้อมกับแปลอักษรเป็นรูปหัวใจสามชั้นนะคะมีเลขสิบสามเนี่ยอยู่ตรงกลางหัวใจ
แล้วก็ตะโกนด้วยนะคะบอกว่าทีมหมูป่าสู้
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะดังกึกกล้องไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
ชูป้ายให้กำลังใจทีมหมูป่าอีกด้วยละค่ะแหมฟังเสียงน้องๆกันหน่อย
นี่นะฮะหมูป่าอดทนสู้นะฮะ

เป็นวาระของประเทศไปแล้วคือทุกคนให้ความสนใจ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจไป
ถ้าทั้ง สิบสาม คนได้ออกมาเห็นภาพเหล่านี้เนี่ยเขาคงจะรู้สึกมีกำลังใจและตื้นตันใจมากค่ะ
ตาลทราบซึ้งใจแน่นะคะ